เพราะว่าที่สมุทรปราการเนี่ยมีคนไปเจอสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง
ตอนแรกที่เขาเห็นเขาก็มองว่าเอ๊ะตัวเงินตัวทองมาอาบแดดอะไรอยู่ตรงนี้อะ
เป็นเด็กนะที่ไปเจอก็คว่างก้อนหินใส่มันไปทีนึงมันก็ไม่หลบ
เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆอ้าวปรากฏว่าไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
คุณผู้ชมเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย นี่ตัวอะไรคุณว่าเอา
ค่ะหลายคนดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่คุ้นหน้าค่าตาเลย
เป็นจราเข้อะไรทำไมเหมือนไม่เคยเห็น
ถูกต้องแล้วเพราะมันไม่ใช่จราเข้สายพันธุ์ไทย
มันคือจราเข้สายพันธุ์ต่างชาติ
และที่สำคัญดุร้ายมากด้วยค่ะ
เห็นตัวเล็กแต่พิษสงฆ์เยอะนะ
คือคนที่เจอเนี่ยนะคะคือน้องฮี
หรือว่านายชัยวุฒิเหลี่ยมครุฑอายุสิบห้าปี
คือเขาออกไปหาปลากับน้า

พายเรือออกจากบ้านที่อยู่ติดคลองไปหาปลา
จอดเรือทิ้งไว้แล้วก็เดินหาปลากันอยู่สองคนน้าหลาน
ไปเจอเจ้าตัวนี้มันนอนอาบแดดอยู่
คว่างก้อนหินไปทีนึงเพราะเข้าใจว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
แต่มันไม่หนีเดินเข้าไปดูใกล้ใกล้เท่านั้นแหละค่ะ

พอยายรู้นะคะอุ้ยยายด่าเลย
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเขาบอกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจราเข้หน้าตาแบบนี้
ก็คือมันนอนอยู่ใช่ไหมพี่มันนอนอยู่แล้วผมเห็น
ผมคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง ผมเลยเอาดินปลา
มันนอนตากแดดอยู่มันไม่ไป ผมก็เลยเดินขึ้นไปดู
มันเป็นจระเข้น่าจะหลงมาจากแม่น้ำอะครับ
คิดว่ามันจะมีตัวอื่นอีกไหมครับ มีครับ
ไปหาปลายไหมครับ ไม่ไปแล้ว
คือจริงน้องฮีเข้าใจถูกนะมันหลงมาจากแม่น้ำจริง
แต่ขอโทษนะคะหลงมาจากแม่น้ำนายนู้นนะคะ
มาไกลจัง ทวีปเลยนะคุณแม่น้ำไนล์นี่อยู่แอฟริกานะทวีปอะ
นางอรสาเซมมะหัวหน้าบริหารจัดการด้านการประมงประจำสำนักงานประมงจังหวัดสมุทรปราการบอกเลยค่ะว่า
ตรวจสอบแล้วนี่มันคือจราเข้สายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำนาย
ปากมันเนี่ยนะคะจะเล็กกว่าจราเข้สายพันธุ์ไทยสีก็จะเข้มกว่า
บางตัวที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันจะเป็นลายดาวกระจายเห็นไหม
แล้วตรงคอเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเกล็ดสามชั้น
ตัวที่เจอเนี่ยนะคะความยาวมันสามสิบเซนติเมตรยังไม่สามารถระบุอายุแล้วก็เพศได้
แต่มั่นใจได้อย่างหนึ่งเลยว่าไม่มีทางเกิดเองตามธรรมชาติในไทยอย่างแน่นอน
และไม่มีทางหลุดออกมาจากฟาร์มไหนๆด้วยเพราะในพื้นที่ไม่มีฟาร์มเลี้ยงจระเข้เลย
แปลว่าต้องมีคนไปซื้อมาเลี้ยง แล้วไม่รู้ว่าหลุดจากตรงนั้นหรือตั้งใจเอามาปล่อย นั่นไง
จากการสันนิษฐานก็คือคาดว่าจะมีการซื้อมาเพื่อเลี้ยงดูเล่นนะคะ
แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องความพร้อมในการเลี้ยง ของผู้ที่เลี้ยง
แล้วก็อาจจะมีการนำมาปล่อยหรือว่าอาจจะเลี้ยงไว้แล้วไม่มีการกั้นคอกที่ดี
โดยไม่ได้มีการแจ้งการเลี้ยงนะคะแล้วอาจจะหลุดรอดหนีออกมาได้
ก็หลังจากที่จับลูกจราเข้ตัวนี้ได้นะคะถูกนำตัวไปพักที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสมุทรปราการแล้ว

ต้องให้เจ้าของเนี่ยนำหลักฐานการได้มาที่ถูกต้องตามกฎหมายมาแสดงภายในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าเจ็ดวัน
ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวจราเข้ตัวนี้จะตกเป็นของแผ่นดินไทยทันทีนะคะ
แต่แอบคิดเหมือนกันนะว่าคงไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวหรอก